เมื่อกี้คุณผู้ชมส่งมาบอกเหมือนกันว่าเชียงใหม่ตอนเที่ยงเนี่ยร้อน
เห็นบอกที่เชียงใหม่เลยจะอ่านข่าวนี้ให้ฟังค่ะ
คือที่จังหวัดเชียงใหม่ไปพบศพสาวประเภท๒

คือนอนเสียชีวิตอยู่บนระเบียงในห้องพักเลยนะคะ

แล้วก็จากการตรวจสอบไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายค่ะ
โดยตำรวจภูทรแม่ปิงพร้อมกับแพทย์เจ้าหน้าที่กู้ภัย
ก็ได้เข้าตรวจสอบเหตุมีผู้เสียชีวิตอยู่ในหอพัก
ไม่มีชื่อห้อง สามศูนย์ห้า ที่ชั้น สาม นะคะ
อยู่ในซอยหนึ่งกถนนเกาะกลางที่ตำบลหนองหอย

ผู้ตายเป็นสาวประเภทสอง
ชื่อว่านายนัทชาสุรินอายุสี่สิบสองปี
เป็นชาวอำเภอพานจังหวัดเชียงรายค่ะ
คือนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณระเบียงห้องพัก
สภาพเจ้าหน้าที่บอกว่าเหม็นเน่า
แล้วก็สวมเสื้อกล้ามสีขาวใส่กางเกงใน

ไม่มีร่องรอยการรื้อค้นทรัพย์สินแล้วก็รูป
เป็นรูปผู้ตายติดอยู่บริเวณผนังห้อง

ซึ่งหมอได้ลงความเห็นว่าผู้ตายน่าจะเสียชีวิตมาแล้ว

สาเหตุการเสียชีวิตก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามชาวบ้านที่พักอยู่ในหอเดียวกัน

บอกว่าก่อนหน้านี้ไม่ได้เอกใจอะไร
แต่สิ่งที่ทำให้ชาวบ้านเขาแปลกใจคือเขาได้กลิ่นค่ะ

ไม่คิดไงว่าจะมีคนตายในหอพัก

ก็เห็นว่าเอาเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็เลยรู้ว่าไอ้กลิ่นเหม็นที่เราได้กลิ่นมา
มันไม่ใช่กลิ่นขยะแต่เป็นกลิ่นศพเน่า
ด้านพันธุ์ตำรวจโทเด่นดวงศรีคำ
สารวัตรสอบสวนสพแม่ปิงก็บอกนะคะ
บอกว่าผู้ตายจะออกไปทำงานกลางคืน

สาเหตุเบื้องต้นตอนนี้มุ่งไปที่การเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว
แล้วก็จะส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาสาเหตุแล้วจะติดต่อญาติให้มารับศพ
ไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ